อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะที่จังหวัดเลยค่ะ
เงินกู้นอกระบบตามลูกหนี้
โทรหาเท่าไหร่ไม่รับไปที่บ้าน
ไม่เจอตัวลูกหนี้นะคะแต่เจอสามีกับน้องเมีย
ไปถึงก็ด่าโต้เถียงกันยิงน้องเมียไปหนึ่งนัด
สามีเห็นตกใจก็วิ่งเข้าไปสู้ใช่ไหม
วิ่งเข้าไปสู้เอามีดฟันปรากฏว่าโดนยิงสวนมาสี่นัด

ลงแรงไง จริงนะ ไปแล้ว
วิทย์เนี่ยคือเห็นไหมมีวิทย์มีปายแล้วมีรถแก๊งเงินกู้ใช่ไหมคะ เดินเหมือนจะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสักพัก
เสียงปืนนัดที่หนึ่ง สอง สามตามมาแบบนี้เลยค่ะห้านัดด้วยกัน
แล้ววิทย์เดินมาคุณผู้ชมลองดูฝั่งซ้ายเขานะเห็นไหมมันมีเหมือนรอยเปื้อนๆนะคะ
มือขวาถือมีดแต่มือซ้ายต้องกุมหน้าอกแล้วค่ะเพราะว่าเลือดอะ
เลือดมันไหลอะเพราะเขาโดนยิงเข้าไป
ซึ่งปายเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปเหมือนกันเนี่ยคือนายธเนศภูมิพักษ์นะคะก็เป็นน้องภรรยาค่ะ
พอดีในกล้องเนี่ยต้นไม้มันบังแต่จะเห็นแสงไฟรถเห็นไหมคะนั่นท้ายรถนะ
คือเหมือนเดินเข้าไปคุยกันแต่ก็แบบมีอาวุธทั้งคู่แล้วก็ได้ยินเสียงปืนรัวมาห้านัดซ้อน
แล้วนายวิทย์ก็มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ในปายที่ไม่ได้เห็นเดินมาด้วยเนี่ย
โดนยิงเหมือนกันนะคะ โดนยิงเข้าที่หน้าท้องค่ะ นั่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็จะเห็นว่ารถของแก๊งกู้เงินของของแก๊งทวงหนี้เนี่ยนะคะ
แก๊งเงินกู้เนี่ยก็ขับออกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสพภูเรือจังหวัดเลยได้รับแจ้งเหตุนะคะก็เลยรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แก๊งเงินกู้เนี่ยคือนายทัศนชัยพาอ่อนวัยสามสิบสี่ปี
เหมือนกันนะคะเพราะว่าโดนฟันเข้าไปที่ข้อมืออาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลภูเรือ
อีกคนคือนายอัธพลใจเย็นขออภัยเย็นใจนะคะ
อายุ สามสิบสาม ปี ถูกจับมาที่โรงพัก พร้อมกับปืนสั้นไทยประดิษฐ์
เห็นบอกว่าตอนแรกไปโยนทิ้งไว้ในพงหญ้า แต่สุดท้ายตำรวจก็ไปเอามาได้นะคะ
มามอบตัวพร้อมกับปืนแล้วก็รถ พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเลย ครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะที่หน้าบ้านเนี่ยมีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยค่ะ
ชาวบ้านก็นั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ได้คุยกับพี่สะพ้ายของคนเจ็บนะคะ
บอกว่าเธออยู่บ้านที่ห่างออกไปก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์
แต่มีคนโทรไปบอกก็เลยรีบมาดูปรากฏว่าตอนที่มาถึงเนี่ย
คนเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลภูเรือแล้ว
สาเหตุเกิดจากอะไรเหรอ
เธอเล่าบอกว่า สงสัยจะเป็นเมียในวิทย์ละมั้ง
ที่ไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นบาท
ผ่อนดอกเบี้ยวันละสองร้อยบาทก็ไม่มีค้างเงินนะ
แต่พอดีวันเกิดเหตุวันนั้นน่ะจ่ายช้า

ตามมาถึงบ้านแล้วก็ยิงกัน
ในวิทย์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเขาแข็งแรงจริงนะ

บอกพวกมึงจะเอาไงถ้ามึงรู้ว่ากูเป็นใครเนี่ย
จะหนาวนะ จากนั้นประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาที
ทัศนชัยก็ขับรถมาหาที่บ้าน พอลงจากรถปุ๊บ
เขาก็ถามไปบอกว่ามึงมึงเหรอชื่อปายอะ
อีกฝ่ายก็ชักปืนออกมาซึ่งในปายที่เป็นน้องเมียก็บอกว่า
ออไม่กลัวหรอกแล้วเดินเข้าไปหา
โดนยิงเข้าไปนัดหนึ่งที่หน้าท้องตอนนั้นเนี่ยวิทย์บอกเขาถือมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตอยู่พอดี
เพราะว่าสารตอกอยู่เลยฟันเข้าไปที่มือของนายทัศนชัยค่ะ
ฟันฉับปุ๊บกระสุนสวนมาเลยสี่นัดเต็มๆนะคะเข้าอกซ้ายเข้าไปเนี่ย
หลังจากนั้นพอยิงเสร็จปุ๊บแก๊งเงินกู้ก็หลบหนีไปเลย
จนมารู้เหมือนกันว่าเอ้านี่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลภูเรือเหมือนกันเหรอท่าธนชัยอะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยรวบได้ทั้งคู่แล้วนะคะ
ตูลงรถ ไอ้คนชื่อปายนะ
คนยิง วินนี่เลวันน่ะ
เขาบอกว่าไม่กลัว เลยจะเดินเข้าไปหามัน มันเลยยิงนัดแรก แล้วผมก็วิ่งไปฟันมันเลยครับ
เพราะว่ามันมีปืนครับ ทีมข่าวเราได้คุยกับนางสาวพวงเพชรนะคะ
จริงพฤศจิกายนปีที่แล้วผ่อนดอกเบี้ยมาเรื่อยวันละสองร้อยบาท
วันละนะพี่อุ๋ยไม่ใช่เดือนนะ ผ่อนวันละสองร้อยทุกวันไม่เคยผิดนัด
เมื่อวานอะยอมรับจริงว่าจ่ายช้า พี่อุ๋ยรู้ไหมว่าช้าเท่าไหร่
ยังไงฮะ สองชั่วโมง จ่ายช้าแค่สองชั่วโมงคือปกติจ่ายทุกๆสี่โมงเย็นของทุกวัน
วันนั้นจ่ายไปตอนหกโมงเย็นแค่สองชั่วโมงเองไม่ได้ไม่จ่ายซะหน่อยอะค่ะ
แก๊งเงินกู้ก็ไม่ยอมจบมาหาไม่เจอเธอก็โทรมาด่าบอกจะเอายังไง
พอเธอวางสายก็พิมพ์ข้อความมาด่าในไลน์ไม่หยุดเลย
พิมพ์มาบอกโตแล้วมีความรับผิดชอบหน่อยสิเธอก็เลยตอบกลับไปเลยว่า
กูโอนแล้วไม่ใช่ไม่โอนอย่าให้มันมากนักนะนิสัยอะหรือจะไม่ให้จ่าย
อันนี้คือข้อความที่เธอส่งกลับไป
จริงเธออุตส่าห์บอกแล้วนะว่าวันนี้ขอโอนห้าโมงเย็นเห็นไหม
แต่ว่าฝั่งนู้นเขาบอกไงว่าขอโอนตังค์ไม่เกินสิบโมง
ขอแบบนี้แต่ทุกได้แต่ทุกวันไม่ได้นะ
เนี่ยเนี่ยแล้วกูก็โอนให้มึงอยู่นะไม่ใช่ไม่โอน
อย่าให้มันมากนักนะนิสัยหรือจะให้ไม่จ่ายเท่านั้นแหละ
มึงจะเอายังไงกับกูมึงขึ้นมึงกูกับกูเลยเหรอ
มึงอย่าปากดีอย่าเก่งกูบอกไว้ก่อนมึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
มึงจะไม่คิดกลับมาบ้านเลยหรือยังไงทำนิสัยแบบนี้ก่อนเองนะ
แล้วเบอร์โทรมีจะปิดไว้ทำไมแต่เขาพูดคำหยาบนะ
เธอบอกเลยว่าสามีเธอไม่ได้ตั้งใจจะฟันคนร้าย
แต่คนร้ายมายิงน้องชายเธอก่อนอะสามีเธอก็เลยป้องกันตัว
เขามาบ้านแล้วไม่เห็นหนูใช่ไหมไม่เห็นแล้วเออใช่ก็โอนให้พี่สาว
แล้วก็โอนให้เขาแล้วเขาก็ไปแล้วทีนี้เขาโทรมาจะเอาไงจะเอาไง
โทรมาอย่างเงี้ย พูดแค่นี้แล้วหนูก็ไม่คุยด้วย เขาพูดเขาพูดแค่นี้
แล้ววันนี้เขาไม่พอใจเขาก็พิมพ์มาโอ้เยอะอยู่พี่ อืม
อย่าให้มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะก็ไม่ได้ตอบว่า
ก็บอกว่าจะเอายังไง จ่ายก็จ่ายแล้วอืม แล้วทำไมต้องมานั้นด้วย
แต่ก่อนแต่ก่อนจะให้เราบอกด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนตรงนั้นตรงนี้
ให้เราแบบเหมือนตีนตามติดชีวิตเรา
ใช่ มันมันเยอะไปไหม
ทีนี้ได้คุยกับพ่อของนายวิทย์นะคะนายทองทวีค่ะเขาบอกเขากังวลเรื่องคดีความมาก
กลัวตำรวจจะลงสำนวนว่าลูกชายไปฟันคนร้ายก่อน
ทั้งทั้งที่จริงแล้วถูกยิงก่อนแต่ฟันไปเพราะป้องกันตัว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเผลอๆอาจจะโดนยิงตายกันทั้งคู่ด้วยซ้ำ คนนี้ไม่ฟันน้องคนที่ถูกยิงตาย มันจะซ้ำเอาให้ตาย
ทีนี้นางประมงจันทแพงนะคะเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนี่แหละ
บอกว่าพอได้ยินเสียงปืนเนี่ยก็เห็นในวิทย์เดินมาขอความช่วยเหลือเลย
บอกเรียกรถพยาบาลให้หน่อยโดนยิงแต่ตอนนั้นคนร้ายขับรถออกไปแล้วอะค่ะ
ญาติของฝั่งคนเจ็บยังบอกทีมข่าวด้วยว่าตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวแล้วก็คนเจ็บ
เพราะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแจ้งมาบอกว่าเห็นกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้เดินวนเวียนอยู่รอบอาคารผู้ป่วยด้วย